คุณพ่อนี่ฮะมุกใหม่มิจฉาชีพ
โบกดักรถขู่เอาเงิน พ่อมากับลูก นะครับ ยังไงอะคะ ค่ะ
แล้วอยู่นะพอผ่านถึงตรงนี้นะมีผู้หญิงพุ่งพลืดออกมาจากริมถนน
นฮะ โอเคค่ะ เพราะว่าโอเคมันต้องมีตัวโอกับตัวเค
ออกมาจากริมถนนทั้งโบกทั้งขวางนะฮะ นี่ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนะครับ
มาโพสต์ไว้เตือนภัยสังคมให้ระมัดระวังบอกว่า มีคนหากินง่าย
วิ่งออกมาดักรถกลางถนนเลยเพื่อขอเงิน เจ้าของคลิปเล่าบอกว่า อืม
ขณะขับรถมากับลูกสาวตัวน้อยถนนสายตาคลีหัวหวาย
ใครเคยเจอมั่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ปรากฏว่าเจอผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ริมถนน
พอเห็นว่ามีเหยื่อขับรถมาก็จะวิ่งออกมาบนถนน
อย่างที่เห็นโบกด้วยขวางด้วยแต่ผู้ชายเจ้าของคลิป
เคยเจอแล้ว เคยเจอมาแล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ อ๋อ
เลยถ่ายคลิปรอมาไว้เลยมาโพสต์เตือนภัยให้กับคนใช้รถใช้ถนน
ให้ระวังนะครับค่ะหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่เป็นคนนครสวรรค์เขาก็มาแชร์ประสบการณ์
โอ๊ยเคยเจอผู้หญิงคนนี้เหรอคือเขาเปรียบเทียบเหมือนเป็นด่านลอยน่ะ

ถ้าเป็นคนในพื้นที่จะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามผู้หญิงคนนี้
เป็นอย่างดีทำแบบนี้ประจำ
อย่างไรก็ตามฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อย
เพราะถือว่าอันตรายนะครับวิ่งออกมาแบบนี้

เขาเบรกไม่ทันแล้วลักษณะโบกด้วยขวางด้วยแบบนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไปนะครับ ครับ